สบายเลยนะคะไปถ่ายรูปสวยด้วยนะ
ใครในช่วงนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปถ่ายรูปหรือว่าไปท่องเที่ยวที่ไหน
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทุ่งดอกปอเทืองตอนนี้เหลืองอร่ามบานสะพรั่งเลยจ้า
เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมแล้วไปเซลฟี่กันค่ะ
ไปเลยที่บริเวณทางสายสี่แยกซอยเก้าดอนโกตำบล
เมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ใครที่ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลแล้วก็หลงรักธรรมชาติ
ชอบอะไรที่เป็นดอกไม้ดอกไม้สีสันสดใสสดใสแบบนี้

เพราะว่าที่นี่เขามีทุ่งดอกปอเทืองที่กำลังเบ่งบานเหลืองอร่าม
ชูช่อสวยงามบนพื้นที่กว่า ยี่สิบสอง ไร่
ไปทางไหนก็เห็นแต่ดอกปอเทืองสีสันสดใสไปทั่วพื้นที่เลย
ดูแล้วเนี่ยคุณต้องบอกว่ามันให้ความรู้สึกแบบ

สดชื่นแบบบอกไม่ถูกเลยเวลาเราไปแบบสูดอากาศบริสุทธิ์
พร้อมกับเห็นดอกไม้สวยอะเนาะ
สีเหลืองแบบนี้แล้วก็มีสีเขียวด้วย
มันทำให้จิตใจนั้นดีนะถูกไหม
แล้วก็เห็นแล้วโอ้โหมันสดชื่นอย่างที่น้องใบตองบอก
จริงค่ะดอกไม้ก็สวยบรรยากาศก็ดีดี
ลมนี่พัดเย็นเอื่อยคุณเห็นไหม
ว่าแบบดอกปอเทืองมันปลิวสวัยนี่

สะพานไม้ให้เดินชมกันแบบฟินนะ

นี่เด็กน้องหนูวัยรุ่นนะคะ
เขามาถ่ายรูปกันถือกล้องมาเซลฟี่กันด้วยเห็นไหมคุณ

สำหรับใครที่อยากจะไปเติมความสดชื่น
พร้อมกับดื่มดำกับธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้
ลองแวะไปตลอดเที่ยวไปตลอดชมกันได้นะ
รับรองเลยว่ากลับมาจะอิ่มอกอิ่มใจ
แล้วก็ได้รูปสวยแน่นอนค่ะ
ดีมากเลยนะคะทุ่งป่อเทืองสีเหลืองอร่าม
เวลาเราไปเนี่ยนะถ้าสมมุติเราวางแผนดี

เออสวยแล้วคุณดูนะมันจะมีลมพัด ไง
ลมพัดแบบดอกแบบพริ้วไหวพริ้วไหวอย่างนี้

รูปออกมาอุ๊ยแจ่มไม่ต้องอาศัยฟิลเตอร์ใดทั้งสิ้น
ใช่เนี่ยแล้วเขามีสะพานไม้เนี่ยทอดยาวไปเห็นไหม
คุณเดินไปแล้วคุณก็แบบ

น้องเขาเอ๊ะอย่างนี้ค่ะ
ผมแนะนำให้ทำแต่พอดี
อย่าทำเกินเลยแบบคนนี้อันนี้ไม่ดีนะครับ
เดี๋ยวคนข้างที่เขาเห็นแล้วเขาจะตกอกตกใจ

นักยกน้ำหนักค่ะเวลาจะยก เฮ้ยอย่างเงี้ย มันเหมือนกันไหม

ใครอยากจะไปเที่ยวชมทุ่งดอกปอเทืองสวย
ได้ไปถ่ายรูปสวยก็ไปกันได้นะคะ
ที่จังหวัดสุโขทัย
อยู่ที่ตำบลเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกนะคะ